เรื่องนี้เนี่ยถ้าสมมุติเกิดว่าบอกว่าใส่สบงห่มจีวร
พอพูดแค่นี้สิ่งที่นึกมาในหัวคือต้องอยู่วัดถูกไหม
ใช่ เออแต่อันเนี้ยอยู่ในบ่อน เฮ้ย
เล่นไฮโล แล้วก็มีคลิปค่ะ มีคนถ่ายคลิปนี้ส่งไปให้หมอปลาไม่ต้องปราบ
แล้วผงผีปราบอลัชชีดีกว่าหมอปลาบอกแบบนี้ แล้วดูสิ จีวร
ใช่ไหมอะหรือแค่สีอย่างเดียวคุณผู้ชม เออ เหมือนเปล่า คล้ายเปล่า
คือพอเห็นผมแต่ของเราเนี่ยขึ้นเขียนคำว่าพระไปแล้วไง
ตอนนี้ตอนนี้เรายังไม่รู้เราก็เลยไม่อยากใช้ว่าเอ๊ะใช่จริงหรือเปล่า
เขาอาจจะแค่ห่มสวมสบงห่มจีวอนเฉยก็ได้หรือเปล่า
เป็นคนทั่วไปคนทั่วไปแต่ห่มจีวร เนี่ยลองฟังข่าวดูค่ะ
เพราะว่าคลิปต้นเรื่องคลิปนี้ที่ส่งให้กับหมอปลาดูเนี่ยนะ
ถ่ายจากบ่อนในพื้นที่อำเภอชัยบาดานที่ลบบุรีค่ะ
แล้วบ่อนเนี้ยมองไปก็บ้านแหละบ้านชั้นเดียวอืม
เอ๊ชุดส้มที่เห็นนั่นน่ะ
คอสตูมส้มนั้นมีทั้งระดับพระลูกวัดไปจนถึงเจ้าอาวาสค่ะ เฮ้ย
อันนี้คือที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลมา
หมอปลาไม่รอช้าเลยก็ลงพื้นที่ไปที่ลบบุรีค่ะ
เจอหนึ่งในนักพนันนะเขาเล่าให้ฟังว่า
เดิมทีเนี่ยเปิดบ่อนในวัดอุ้ย ฟังไม่ได้ผิดหรอก
เปิดบ่อนในวัดในอำเภอบึงสามพันธุ์ที่เพชรบูรณ์
แล้วคนที่เป็นเจ้ามือเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นเจ้ามือ
แต่หลวงพ่อเนี่ยแกเสียตังค์มากไง
แล้วเจ้าอาวาสก็เลยสั่งไม่ให้ใช้วัดเป็นบ่อนอีก
อ๋อเพราะเป็นเจ้ามือแล้วเสียเงินเยอะเออ
ไม่พีคอะพีค ค่อย คุณผู้ชม ฟังกันต่อนะ
อย่าเพิ่งแบบถอนหายใจนะทีนี้พอไม่ให้ใช้วัดเป็นบ่อน
เจ้าอาวาสสั่งห้ามแล้วใช่ไหมเอามาที่บ้านแล้วกันค่ะ
ก็บ้านหลังนี้นั่นแหละอย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
นักพนันส่วนใหญ่ชาวบ้านก็มาพระจากจังหวัดใกล้เคียง
กำแพงเพชรเอยเพชรชบูรณ์เอยร่วมวงด้วย
ตอนแรกเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาจะขับมาส่งพระ
หลังไม่ต้องจ้ะอาตมาขับมาเองละโยม
มานั่งร่วมวงแบบนี้นั่งติดกับศรีกาเลย
นี่ถกจีวอนเหยียบคันเร่งเองเลย ถูกต้อง
แล้วมาเล่นทีดูสิดูสิเล่นพนันมือหนักด้วยนะ
แทงทีเนี่ยห้าพันหมื่นนึงนะ แล้วยิ่งหน้ากระถิ่นแบบนี้คุณผู้ชม
ตังค์หมุนเวียนเยอะค่ะถ้าเกิดตังค์หมดเงินสดหมดไม่เป็นไร
อาตมาโอนได้โอนให้ศรีซาห้าหมื่น
บางทีนะพระบางรูปนะคุณผู้ชมโดนผีพนันเข้าสิงอะ
อันนี้ข้อมูลจากชาวบ้านเราต้องย้ำอยู่ตลอดการอ่านข่าวค่ะ
ถึงขั้นเอารถวัดอะไปขายหรือไม่ก็เอารถวัดนี่แหละ
จำนำกับเจ้าของบ่อนชาวบ้านในพื้นที่รู้
แต่ไม่มีใครกล้ายุ่งเลยแล้วบ่อนเนี้ย นักพนันค่ะ
มาเล่นแบบยี่สิบสามสิบคนเล่นไพ่รัมมี่เอาบ่ายเล่นไฮโล
ลากยาวข้ามวันข้ามคืนพระรูปไหนที่ติดกิจนิมนต์เนี่ยนะคะ
ก็อะเดี๋ยวอัตมากลับไปก่อนนะจะมีพระขาประจำอยู่ประมาณห้ารูป
ที่เหลือค่ะเป็นขาจรเจ้าของบ่อนเนี่ยเคยทำงานปรายศนีย์นะ
เขาจะเรียกกันเขาจะเรียกกันว่าแบบว่าพอพอ
แล้วมันมีแบบ เรียกเก็บค่าตงเหรอค่าตงร้อยละสิบเอาเล่นได้เท่าไหร่
หักมาหักมา สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เล่นได้ให้ผอ.อย่างเงี้ยเหรอ?
มีแบบนี้ด้วยเหรอโอ้โหต่อมาครับคุณผู้ชม
หมอปลาเนี่ยไปเจอเลยกับผู้กำกับสภ.ชัยบาดาลพันตำรวจเอกชัยมิตรสิทธิภูลครับที่ชี้แจงว่า
โอ้ยผมอะส่งตำรวจไปตรวจสอบแล้ว ไม่พบบ่อน อืม ฮะ
ตำรวจไม่พบบ่อนอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ นี่ไงชาวบ้านรู้ทุกคนรู้แต่
ตำรวจไม่รู้อาจจะเลิกเล่นพอดีวงแตกพอดีไม่ แน่ใจนะแต่ท่านผู้กำกับเขาบอกว่า ตำรวจไม่รู้ ครับ
ได้สืบจากคลิปออก หมายเรียกสี่คนที่อยู่ในคลิปแล้วมา สอบปากคำ อ๋อค่ะ
หนึ่งในนั้นมีเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านบอกไม่ได้เปิดเป็นบ่อนนะ
แค่เล่นขำเล่นสนุกกับเพื่อน
ส่วนพระก็ไม่ ได้นิมนต์มานะ เออท่านแค่แวะมา อะยังไงอะเหรอ
เหมือนเห็นท่านเอื้อมมือไปด้วยนะ ไม่เชื่อทีมงานเอาภาพให้ดูอีกทีสิ
ไอ้ที่เบลอคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูไปพร้อมกันว่าที่บอกว่าพระท่านนั่งดูเฉย
ไม่ได้ร่วมเล่นด้วยคุณผู้ชมว่าไง
หรือท่านสังเกตการณ์เฉยเหรอ?
ท่านริงไซส์นะอยู่ติดขอบ
เออใส่สบงแล้วทรงเขย่าบ้างหรือเปล่าเนี่ย

คือเจ้าของสถานที่ที่จัดให้มีการและเล่นการพนัน

แล้วเห็นบอกว่าพระที่อยู่ในคลิปนี้

ออกหมายเรียกแล้วค่ะพระวิชาญให้มาสอบปากคำ
ซึ่งพระวิชาญบอกว่าไงรู้ไหม
อัตมาไม่รู้จักพระรูปอื่นเลย
อ้าวแล้วพอตรวจสอบไปตรวจสอบมาพระวิชาญ
ผิดจริงตอนนี้ให้ศึกให้ลาศิกขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ดังนั้นพอพระวิชาญบอกว่าอัตมาไม่รู้จักพระรูปอื่น
ทีนี้พอมันมีหลักฐานเดี๋ยวก็ต้องไปสืบต่อ

พาหมอปลาไปบ้านหลังนี้หลังนี้

ในหนึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าอ๋อบ้านนี้เหรอ

ก็เล่นบ้างอาทิตย์ละครั้งเอง

ส่วนพระมาที่บ้านแต่ว่าไม่ได้เล่น
มาสังเกตการณ์ดอมเออ

อยู่ในการสังเกตการณ์วงพนันด้วยไหมเนาะ

พระเทศสอนคนแต่ทำไมพระทำผิดเสียเอง

แล้วยิ่งอย่างที่บอกไงช่วงหน้ากระถิ่นเงินหมุนเวียนเยอะ
ฟังแล้วก็หดหูเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
ลงพื้นที่ได้ข้อมูลตรงข้ามกับที่รู้มาเลย
อยากให้พระที่ทำผิดลาศิขาไป
อย่าให้เสื่อมถึงศาสนา
แล้วตอนนี้หมอปลาบอกว่าส่งข้อมูลให้ตำรวจดำเนินการแล้วด้วยนะคะ
โอ้โหนี่ไงคนดูบอกเลยนี่สินะ
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ไฮโลอืม
อยู่ที่ ทำตัว เออ เอ้ยไม่ใช่ อ๋ออยู่ที่ ทำตัว